หมอช้างบอกนะคะว่าหลังตุดจีนทุกอย่างจะขี้คาย

เพราะว่าเดือนมกราคมค่ะมีห้าดวงดาวโคจรมาเจอกันค่ะ

ที่สำคัญค่ะหลังตุดจีนยังไง
มีสองราศีที่จะสมหวังเรื่องความรักค่ะ

ราศีกุมแล้วก็ราศีสิงศ์นั่นเองค่ะ

พอเข้าปีฉลูแล้วทุกอย่างก็ต้องดีขึ้นนะครับ
จริงหลังจุดจีนไปสองวันก็เป็นวันแห่งความรัก
ก็คือวันวาเลนไทยนะครับ
มีข่าวดีของราศีที่จะแบบได้สละโสดนะ
คนแรกก็คือคนที่เกิดในราศีกุม นะครับ

อีกคนนึงนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีสิงศ์

มดดำถ้ามีความรักอย่าปกปิดไทม์ไลน์นะ นี่คุณมดดำ ใช่หมอช้างแซวด้วยนะคะ ถ้ามีความรักอย่าปิดไทม์ไลน์นะจ๊ะ นี่ไงพี่มดดำนี่เอง